ถึงเรื่องของพิธีเนี่ยหลายคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า
ผืนป่าแต่ละผืนป่าเนี่ยนะบางคนเขาก็มีความเชื่อ
พื้นที่เขาก็เชื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ใช่ไหมคะ
ชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่เขามารวมตัวกัน
ทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป่าขุนแม่กวง

ดูบรรยากาศนะคะนี่บริเวณลานหน้าศาลเจ้าแม่พระนางแก้วองค์หลวง
ตั้งอยู่บริเวณเขตรอยต่อระหว่างตำบลป่าเมี่ยง

กับบ้านแม่เจดีใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
เครือข่ายอนุรักษ์ขุนน้ำแม่กวง
เขาร่วมกันทำพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือพิธีเลี้ยงผีขุนน้ำ

เลี้ยงผีขุนน้ำเนี่ยเขาบอกว่า
คอยปกป้องผืนป่าขุนแม่กวงแห่งนี้

แล้วก็มีนายอำเภอดอยสะเก็ดมาเป็นประธานนะคะ

แล้วก็มีการเทศนาธรรมแบบพื้นเมืองด้วยคุณ

และก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคี
สมทบกองทุนเพื่อการอนุรักษ์ป่าขุนแม่กวง
โดยมีตัวแทนชาวบ้านจากชุมชนต่างมาร่วมพิธีแบบที่เห็นนะคะ
และนี่ค่ะเขานำข้าวห่อใบตอง
พร้อมกับอาหารนับพันชุดนะ

ก็จะร่วมกันรับประทานอาหารแบบนี้
จะต้องเป็นข้าวห่อใส่ใบตองแบบสมัยโบราณ
มันหอมขึ้นไงกลิ่นมันดีขึ้นอะ
นี่เห็นไหมปกติปกติเราอาจจะห่อเป็นกระดาษใส่กล่องใช่ไหมคะ

ประเพณีนี้เนี่ยชาวบ้านเขาสืบทอดปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ

ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาผืนป่า
ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษ

ไม่ใช่ปล่อยไก่แบบอุ้ยผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะ ปล่อยไก่ฟ้าจำนวนสิบเก้าตัว ยังไง
คืนสู่ป่าทางธรรมชาตินะคะปล่อยไก่เข้าป่าไปเลย
และทางหน่วยจัดการต้นน้ำแม่หวาน
เขาแจกกล้าพันไม้ให้กับชาวบ้านด้วยให้ชาวบ้านเนี่ยได้นำไปปลูก
คือต้นไม้นะ ร่วมกันปลูกป่าว่าอย่างนั้น
ต้นกล้าเนี่ยเอาไปปลูกในพื้นที่แบบป่าหรือว่าแถวบ้านก็ได้
เพิ่มพื้นที่ผืนป่าให้มันมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรื่อย
ร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าเอาไว้ด้วย

พอมีการทำพิธีแบบนี้แล้วอย่างน้อยยับยั้งชั่งใจ

ใช่ค่ะก็ถือเป็นประเพณีดีสืบทอดกันมานะ